ต้องเตือนแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ค้าบางคนอาจจะหัวใสคุณผู้ชม
อย่างกรณีแม่ค้ารายหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายเขาขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้า
แต่เขาไม่ได้ขายให้อย่างเดียวลอตเตอรี่ที่ขายให้เขียนด้านหลังเป็นชื่อแม่ค้าพร้อมเบอร์โทรด้วย
ลูกค้าอ้าวทำแบบนี้ก็ได้เหรอ นั่นสิคะ
แบบนี้ไม่ได้สิ จริงเพราะลอตเตอรี่ฉันซื้อฉันก็ต้องเขียนชื่อฉันนามสกุลฉันถูกไหม
เวลาไปขึ้นเงินก็จะได้แสดงตัวว่าถูกต้อง แบบนี้ไม่ได้อะถ้าเราถูกเราไม่ได้ตังค์อะ
ริง ถูกต้อง ใช่เพราะว่าถ้าเกิดถูกรางวัลขึ้นมาปัญหาเกิดเลยนะปัญหาแน่นอน
เนี่ยค่ะเจ้าของลอตเตอรี่ใบนี้ก็เป็นผู้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
โพสต์ภาพลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามงวดพรุ่งนี้แหละ
หมายเลขห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามอันนี้ไม่ใช่เลขรางวัลที่หนึ่งนะแต่เป็นเลขที่เขาซื้อ
ซื้อมาสองใบด้านหลังของสลากเอาพลิกดูปุ๊บเอ้ามีชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์ของแม่ค้าสลากเอาไว้ด้วย
ผู้โพสต์งงค่ะก็เลยระบุเตือนชาวเน็ตบอกว่าขอเตือนเป็นอุทาหรณ์ที่สวนตุงและโคมจังหวัดเชียงราย
มีผู้หญิงคนนึงเดินมาพร้อมกับลอตเตอรี่บอกว่าช่วยซื้อหน่อยเหลืออีกไม่เยอะ
ผู้โพสต์ก็ไม่คิดอะไรเผื่อจะได้โชคได้ลาบก็เลยซื้อแบบไม่คิดอะไร
แต่พอถึงบ้านพลิกดูด้านหลังพบว่าแม่ค้าเขียนชื่อตัวเองพร้อมเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
ผู้โพสต์ก็เลยโทรหาแม่ค้าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลย
แม่ค้ากลับบอกง่ายชิวเลยว่าเขียนชื่อเอาไว้
ถ้าถูกรางวัลเผื่อคนซื้อจะแบ่งรางวัลให้
มีด้วยเหรอแบบนี้งงสิคะงงกันทั้งบ้านทั้งเมือง
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันถูกรางวัลจริงนะคนซื้อซื้ออย่างถูกต้องเอาไปขึ้นเงินไม่ได้นะ
แต่กลายเป็นผู้ยักยอกลอตเตอรี่ของแม่ค้า
ก็เขายึดตามชื่อที่ระบุเอาไว้หลังลอตเตอรี่

ท้ายที่สุดยังไงคะผู้โพสต์ก็เลยไปโรงพัก

ตำรวจบอกว่าดีแล้วมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ดีแล้ว
ไม่อย่างนั้นนะแม่ค้าสามารถแจ้งความยักยอกทรัพย์ได้
แล้วตำรวจบอกอีกว่ากรณีแบบนี้โอ้ยมีมาเยอะค่ะ
มาแจ้งความในลักษณะนี้เยอะน่าจะทำเป็นขบวนการ

ผมสงสัยจริงนะเกิดมีชื่ออยู่ด้านหลังเนี่ย
เอาลิคงลิควิดลบได้ไหมแล้วค่อยเขียนชื่อเราลงไป
มันก็จะเหมือนมีการแก้ไขไง ใช่ไหมอาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกัน อ๋อเหรอ

คือเวลาเราจะซื้อเราก็ตรวจสอบก่อนแล้วกันเนอะ
ดูเลขเสร็จที่ชอบนะหันด้านหลังด้วยนะคะ
ว่าแม่ค้าจะต้องมีเขียนชื่อลงไป